ผู้ชมครับมีบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดบึงการบอกว่ามีวัยรุ่นเนี่ยบุกมาปลาระเบิดถล่มบ้านถึงสี่ครั้งนะครับ
เหตุการณ์ผ่านมาสี่เดือนไม่คืบหน้าเลยมีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ
นี่ครับมากันห้าคนจักรยานยนต์สามคันกล้องวงจรปิดหน้าบ้านจับภาพไว้ได้ชัดเจน
อยู่ที่หมู่เก้าตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเมืองบึงกาลนะครับ
คือทางเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมา
ตอนเกิดเหตุไม่กล้าออกมาดูฮะ ค่ะ
เสียงมันดังขนาดนี้ไม่กล้าออกมาจริงจนกระทั่งเช้าเนี่ยมาพบว่ามีเศษขวดแก้วเนี่ยเต็มไปหมด
กระจกหน้าบ้านก็แตก นะโชคดีที่คุณยายอายุแปดสิบสามแล้วนอนอยู่ข้างหน้าต่างแถวนั้นเลยไม่ได้รับบาดเจ็บไปด้วย
โหนี่อีกมุมหนึ่งครับดูสิฮะคือเรื่องไม่จบแค่นั้นนะครับ
เพราะหลังจากนั้นทุกวันเสาร์กลางดึกไอ้พวกนี้เลยกลับมาก่อเหตุเหมือนเดิม

เอาหลักฐานไปแจ้งความที่สพเมืองบึงการผ่านมาสี่เดือนไม่คืบหน้า
นี่ฮะเสียหายหมดที่บ้าน

ภูมิกับการสพมบึงการนะครับพันธบทเอกวิชญานนท์นิติกุล
บอกว่าได้ออกหมายเรียกบุคคลต้องสงสัยให้มารายงานตัว
ภายในวันที่เก้ากันยายนนี้แล้ว
เพราะเจ้าของบ้านมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้ชัดเจน
ถ้าไม่มาจะขอสารออกหมายจับนะครับ
ตอนนี้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งคนแล้วสารภาพว่า

แต่หลังจากคุมได้วันเดียวทีแรกสารภาพ
เปลี่ยนเป็นกลับคำให้การไม่รับสารภาพ
นี่ฮะแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะไล่ทุกคนนะ
เรียกทุกคนมารับทราบข้อกล่าวหากันต่อไปนะครับ
ส่วนที่สังคมตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมสี่เดือน
ถึงยังจับตัวคนก่อเหตุไม่ได้สักที
ภาพหลักฐานก็มีจักรยานยนต์ก็เห็น
ยืนยันว่าไม่ได้ปล่อยประละเลยนะครับเจ้าหน้าที่บอกนะครับ
แล้วก็จะดำเนินคดี ให้รวดเร็วที่สุดขอให้มั่นใจได้
นี่ตำรวจเขาก็ยืนยันมาอย่างนี้นะครับ